ผู้เสียหายร้องเรียนกับสื่อมวลชนที่นครศรีธรรมราชครับ
เธอบอกว่าเธอใช้ชีวิตแบบนับถอยหลังรอวันตายมาหลายปีแล้วนะ
เนื่องจากว่าไปตรวจเจอวัตถุประหลาดอยู่ในร่างกายของเธอเข้าใจว่าเป็นมะเร็ง
ก็สั่งสั่งลาลูกเมียลูกผัวแล้วปรากฏว่าสุดท้ายมันคือผ้าก๊อสครับ
ผ้าก๊อสนะครับที่ไม่รู้ใครลืมไว้ในร่างเธอ

นี่คือหลักฐานที่เธอนำ มาให้กับสื่อมวลชนที่นครศรีธรรมราชโอ้ย

คุณสุภาวดีอายุสี่สิบปีครับ
เป็นเจ้าของฟาร์มหมูในพื้นที่ภาคใต้ที่นครศรีธรรมราช
มาร้องกับสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชบอกว่า
เมื่อ สิบสอง กุมภาพันธ์ปี หกสอง เธอไปผ่าตัดคลอดลูกเป็นท้องที่ สี่ แล้วนะ

ผ่าตัดคลอดออกมาลูกสาวปลอดภัยดีที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง
ปรากฏว่าหลังจากนั้นตัวของเธอเนี่ยพอออกจากโรงพยาบาลล้มป่วยบ่อยครับ
เดี๋ยวปวดท้องเดี๋ยวปวดแผลเดี๋ยวไม่สบายเดี๋ยวมีไข้ทำงานทำการไม่ค่อยได้
ครับสาเหตุตอนแรกคิดว่าโอ้สงสัยผลผลข้างเคียงหลังจากที่ผ่าตัดทำคลอดมั้ง
ไปเอ็กซาเรย์ครับพบว่าเจอวัตถุคล้ายๆกับก้อนเนื้อมันอยู่ติดกับปีกมดลูกด้าน
หน้า ตอนนั้นเธอคิดว่าสงสัยเป็นเนื้อร้ายแน่เลย ทำใจไว้แล้วครับคุณผู้ชมมิ้น มัน
น่าจะเป็นมะเร็งหรือเปล่า ก็เริ่มเผื่อใจใช้ชีวิตช่วงที่เหลือให้ดีที่สุด
บอกลาแฟนที่รักบอกลาลูกๆบอกว่าพี่ก็ดูแลลูกๆสี่คนให้ดีด้วยนะ เผื่อใจ
ด้วยถ้าวันหนึ่งฉันไม่อยู่ วันดีคืนดีปรากฏว่าไปที่โรงพยาบาลอีกแห่งครับเป็น
ในร่างกายของเธอมาเกือบสี่ปีนั่นน่ะมันไม่ใช่เนื้อร้ายแต่มันคือผ้าก๊อสฮะ
ขนาดใหญ่พอสมควรด้วยนะครับแล้วไปลืมทิ้งเอาไว้ในในท้องเธอได้ยังไงเนี่ย
เกือบสี่ปี หลังจากนั้นเธอก็นำหลักฐานที่ได้ภาพที่ได้เนี่ยไปที่โรงพยาบาล
ที่เธอไปผ่าคลอด บอกว่าเนี่ยคุณมันมีผ้าก๊อส ลืมไว้อยู่ในท้องฉันเนี่ยเกือบสี่
ปีแล้วนะช่วยจัดการให้หน่อยผ่าตัดออกมาเมื่อสามสิบตุลาคมที่ผ่านมาครับ
รวมเวลาผ้าก๊อสอยู่ในท้องเธอ สาม ปี แปด เดือน เธอทุกข์ทรมานเหมือนตายทั้งเป็น
เข้าใจว่าตัวเองเป็นมะเร็งร้ายด้วย หลังจากนั้น เธอก็ต้องการร้องเรียนขอความเป็นธรรม
ต้นเดือนพฤศจิกายนครับผู้บริหารและคณะแพทย์โรงพยาบาลที่ทำคลอดให้เธอเอากระเช้าผลไม้
เอาดอกไม้มาเยี่ยมมามอบให้โดยที่เธอบอกว่าเขาไม่ได้พูดถึงความรับผิดชอบ
ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเลยจริงแล้วมันมีค่าเสียโอกาสที่เธอทำงานทำการไม่ได้
เหมือนกับตายทั้งเป็น ปรากฏว่าเขาไม่ได้พูดเรื่องเกี่ยวกับเงินเยียวยาชดเชยเลยนะครับ
แต่จริงๆแล้วมีคนมาตีตัวเลขให้นะครับเธอบอกว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องตีตัวเลขให้ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นสามปีแปดเดือนเกือบสี่ปีตัวเลขกลมๆผ้าก๊อซอยู่ในท้องเนี่ยจริงๆแล้วเธอเสียหายแปดแสนนะครับ
แต่สุดท้ายไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องเงินเลยสักกระบาท มีแต่สปสช.
ครับหน่วยงานที่กำกับดูแลจ่ายให้ตามสิทธิ์บัตรทอง หนึ่งแสนบาท
แต่เธอบอกว่าอันนี้มันไม่เกี่ยวกันต้องแยกนะ

ช่วงหนึ่งเธอพูดติดตลกว่าปัจจุบันลูกสาวเนี่ยชื่อว่าดำอายุสามขวบสิบเดือน
เมื่อก่อนคนใกล้ชิดและเพื่อนก็จะล้อว่าตั้งท้องเป็นผ้าก๊อส
คือท้องแล้วทำไมไม่เอาลูกออกมาเลี้ยงพอถูกล้อมาก
ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวก็เปลี่ยนชื่อจากดำเป็นก๊อสเลยก็แล้วกัน

จะได้เตือนใจตัวเองเหมือนประชดชีวิตด้วย

คือต้องบอกก่อนว่าเคสนี้โชคดีมากนะที่ผ้าก๊อสมันไม่ติดเชื้อ
แล้วก็ไม่ทำให้เธอแบบเป็นอะไรมากไปกว่านี้
เพราะว่าบางเคสคือติดเชื้อจนถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือด

ได้ให้เวลาเขาคิดทบทวนหน่อยแล้วช่วยรับผิดชอบหน่อยเถอะ
ถ้าไม่อย่างนั้นลุยต่อแจ้งความตำรวจสภเมืองนครศรีธรรมราชแน่นอน

ต้องโทษแบบทีมแพทย์ด้วย
ดังนั้นเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าว่าทางฝั่งโรงพยาบาลที่ถูกพาดพิงจะมีคำชี้แจงอะไรเพิ่มเติมไหม
แล้วตำรวจจะว่ายังไงถ้าหากเธอไปแจ้งความเดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปครับ